บันเทิงไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง แซ่บทุกสิ่ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็คุณเชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ก็มีประเด็นหลากหลายในวงการบันเทิงมาเพียบเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าเรื่องแรกที่ต้องพูดถึงเนี่ยต้องบอกว่าใจหายใจคว่ำ เป็นเรื่องราวสะเทือนใจของคนที่รักครอบครัวสหวงค่ะ
แต่ที่เมื่อวานนี้นะคะมีคนร้ายค่ะบุกไปทำลายเจดีบรรจุอัฐิของคุณปอนะคะ
ซึ่งก็สร้างความเสียหายแล้วก็สร้างความเสียใจไม่น้อยเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะเมื่อเช้านี้เองนะคะคุณพ่อสงวนได้เดินทางไปที่เกิดเหตุค่ะ
รวมถึงบอกเล่าความรู้สึกที่มีต่อให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ
เป็นเรื่องสะเทือนใจมากเลยเนาะที่เราได้รับรู้ข่าวนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อสงวนสหวงได้เดินทางไปที่วัดธรรมธีธาราม
อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อสำรวจดูร่องรอยความเสียหายของเจดีย์บรรจุอัฐิปอทฤษฎีลูกชายผู้ล่วงลับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะคนร้ายใช้วัตถุที่เป็นเศษเหล็ก
ทุบทำลายจนได้รับความเสียหายบริเวณรูปถ่ายที่ติดอยู่หน้าเจดี
โดยคุณพ่อสงวนค่ะเผยกับสื่อมวลชนว่ารู้สึกเสียใจ
แล้วก็สงสารลูกชายที่จากโลกนี้ไปอย่างสงบ
แต่ก็ยังไม่วายถูกรบกวนจากผู้ที่ไม่หวังดี
ซึ่งถือว่าเป็นความโชคร้ายอีกครั้งของครอบครัวสหวงค่ะ
ก็เสียใจนะครับแล้วก็สงสาร
คือเราเห็นเห็นรูปลูกเราถูกทำลายก็สงสาร

จะหาอะไรมาปิดบังไว้ก็อย่าเลย
เพราะว่าก็ข่าวก็รู้กันทั่วแล้วก็ไม่เป็นไรครับ

บอกก็เขาก็ไปแล้วให้เขาไปดีเถอะอย่า
อย่าอย่ามาทำอะไรอีก
จริงแล้วปอก็ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน

ก็ได้โพสต์ภาพเจดีบรรจุอัฐิปอทฤษฎี

พร้อมข้อความว่าไม่เป็นไรนะปอ
ทุกคนในครอบครัวของปอจะซ่อมบ้านให้ปอ

เพราะคนที่เขามีสติปัญญาที่ดี
คิดดีทำดีเขาคงไม่ทำแบบนี้ค่ะ

คนกดไลค์ประมาณหมื่นกว่าคนแล้ว
หมื่นกว่าไลค์แล้วแล้วก็ยอดให้กำลังใจ

ส่วนใหญ่คือส่งกำลังใจให้คุณโบทั้งสิ้นเลย
ก็เนี่ยค่ะแสดงให้เห็นว่าถึงคุณปอจะจากไปนะคะ

ก็ยังสร้างความประทับใจให้กับทุกคนเลย
แต่ยังไงก็ตามหลายคนก็ยังรอเจ้าหน้าที่อยู่นะ

เพราะอยากจะรู้ตัวว่าคนที่ทำเนี่ย
ทำเพื่ออะไรแล้วก็เป็นใครด้วยนั่นเองนะคะ